ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองครับ
พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมให้ฝ่ายแดงแก่นแก้ว สี่สิบเก้าฝ่ายน้ำเงินเดชบน สี่สิบแปด ครับ ครับ
ส่วนธนบลธนดลอยู่เบิกกับสวิตกาลีคิดครับให้แก่นแก้ว สี่สิบเก้า และเดชบน สี่สิบเจ็ด ครับ
สามศูนย์เลย ล้างตาได้สำเร็จนะครับสำหรับแก่นแก้ว ครับ
ส่วนน้องหนูที่อยู่ทางบ้านที่กำลังเล่นเกมกดเกมอยู่เนี่ย
วางก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ซุปเปอร์เหล่าบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่
กลับมาฟังประวัติของมวยคู่ที่สามของเรานะครับ
ฝ่ายแดงเพชรพดุงเพชรสี่หมื่นครับ

ชนะ สี่สิบเก้า ครั้ง แพ้ แปด ครั้ง
เรือนไทยนาย่าปาร์ควิวยกที่๒

ส่วนฝ่ายน้ำเงินเหนือธรณี
สามชัยวิเศษสุขหรือดือเทนี

เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี

ชนะห้าสิบเจ็ดแพ้สิบเจ็ดครั้ง

เรือนไทยนาย่าปาร์ควิวยกที่สาม

คุณพ่อเป็นพม่าแล้วก็แม่เป็นคนระนองนะครับแหม

จับครับ แม่หมุนกันต่อยเลยครับสามตัวนี้ครับ

ไทยที่นี่เสียบเข่าเอาไว้วันนั้นหลายคนจำได้นะครับ
ช่วงหลังฟอร์มสดด้วยชนะน็อกมาสามไฟล์ติดแล้วนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่สามชัยมวยไทยยิมที่อุบลเลยครับ
อ้าวถอดหน้ากากออกแล้วครับเป็นไง
หล่อเหลาหรือเปล่าครับแม่ยิ้มแอบมีเขี้ยวด้วยนะ อ่า
ก็มีเทรนเนอร์ประจำค่ายนะครับคุณบัวครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเจ้าเหนือธรณีนะครับ
ซ้อมอยู่ที่สามชัยวิเศษสุขของพี่อุ๊ดวันทรงชัยที่อุบลนะครับ
แต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยมาเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยักษ์ครับ
อยู่ในทีมงานของเสียชายสุโขทัยนะครับแล้วก็มีครูพัฒน์นะครับ
คอยดูแลการฟิตซ้อมด้วยขณะที่มุมแดงนี่มีพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรพดุงนะครับ
พี่วิทยาเองก็มีรายการจัดด้วยนะครับหนึ่งกุมภาครับ
ยกวิทยากับเอ็กซ์ตร้า เดี๋ยวไปติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ
อ้าวมวยคู่นี้ ศอกแรกเข่าเลยครับเอาเดี๋ยวดูดุเดือดแน่นอนครับ
คุณเอกชุมพรบอกไปแล้วครับแดงนี่ พม่าผสมละนองนะครับ
น้ำเงินเพชรประดุงเพชรสี่หมื่นแดงนะครับน้ำเงินเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข
แดงนี่นะเป็นเด็กที่ต่อยแต่ละทีนี่ดีขึ้นตลอดนะ ลูกศิษย์ของวิทยา แข็งแรง
นี่ลูกผสมน่ะ นี่ แข้ง ซ้าย เออ ต่อยแต่ละครั้งได้ดีตลอด อืม ละนอง พม่า
เหนือธรณีสามชัยวิเศษศึกหรือว่าสามชัยไก่ย่างอะนะ นี่อุบลนะ ครับ
ตอนนี้เขาใช้สีเสื้อโอ้โหค่ายมวยใหญ่โตมากอยู่ที่อุบล
ได้ดิบได้ดีไปแล้วนะตอนนี้ ร่ำรวยมหาศาลไปแล้ว
สามชัยไก่ย่างใครก็รู้จักนะ
วันนี้ซ้ายกับขวาใส่กันสนุกแน่นอน
แต่ว่าบนเวทีที่ใหญ่กว่าเขาคือกรรมการนรงค์

รวมไม่ใช่รวมผิดนะ รวมจิตรวม

แดงนี่อาวุธหนักหน่วงแข็งแกร่งใช้ได้เลยนะ

แต่ว่าต่อยแต่ละทีมันดีขึ้นตลอด
คู่ที่แฟนมวยทางบ้านบอกอยากจะดูไอ้เจ้าแบล็คแมนมันต่อยเหลือเกิน

อยากดูเหลือเกินไอ้เจ้าแบ็คแมนตัวนี้มันต่อยแล้วเป็นยังไง
ดูไม่ดูเปล่าแถมเล่นอีกต่างหาก แบ็คแมนแบ็คแมน

ชื่อเสียงการผ่านมวยได้เคยมาอยู่ชห้าพยัคฆ์นะ อืม
แต่ว่าเที่ยวนี้ลงไปซ้อมอยู่ที่อุบลอุบลแข้งซ้าย
โอ้โหเตะสูงเตะสูง

มีรายการล่วงหน้านะไอ้เจ้าเพชรพดุงอะฝ่ายแดงเนี่ย
นี่ เอาชกวันนี้ยังไม่จบเลยมีโปรแกรมแล้ว
นี่คุณชัยออกไว้รายการใหญ่แล้วบอกเด็กคนนี้ต่อยแล้วมันเข้าตาดีเหลือเกิน
ชอบใช่ไหม มัมมัมรออยู่ ไอ้มัมมัมมัมมัมรออยู่
อแต่ต้องดูเกมดูเกมมันก่อนวันนี้
ยึกยักยึกยักเปี้ยงเปี้ยงหมัดขวาลำตัว
โอ้โหสวนศอกโอ้เจอเข่าเข้าไปอีก

โอ้ได้ลูกหนักได้ลูกหนักลูกคมเลย
เนี่ยคุณทรงชัยจ้องน้ำเงินเลยนะเห็นออกอาวุธแล้ว
อาวุธดี คมด้วยนะอาวุธใช้ได้เลยนะย่องย่องขวาดีศอกดีตีนขวาดี
สายตาล่อหลอกเลยนะผ่านมวยได้เปรียบ
มันมีลูกจบตลอดนะ ออกออกออกแล้วจบ
จบสวยด้วย อืม มวยน่ารักก็ดักแทงนะ

หนักใช้ได้เลยคมใช้ได้เลย
ต่อยแบบนี้เจียนอยู่เลยเจียนไปเลยนะครับหมดยกที่หนึ่ง มวยรองคู่เอกกันแล้วนะครับ
ผ่านมาแล้วยกแรก ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเหนือธรณี อืม
โชว์ความฝีมือฮะกระดูกกระเดี่ยวครับโอ้โห นี่เราซุปเปอร์ฮีโร่ครับบุกศึกยอดมวยไทยรัฐครับ พี่เลี้ยงใส่ สไปเดอร์แมน ตัวเองเนี่ยใส่หน้ากากแบทแมน อ่า ครับ ใช่ครับ ครับ
คู่นี้ผ่านไปยกแรก ยกแรกฝ่ายน้ำเงินครับเหนือ
ฝากรอยช้ำไว้ที่คู่ต่อสู้แล้ว
ติดตามต่อบนเวทียกที่สองพี่ปะพี่บุ๋มครับ
ยกสองนะคุณอธิวัฒน์นะ ว่าไง
เดิมนี่นะไอ้เจ้าเพชรพดุงนี่จะต่อยกับเรือนไทย
ป่วยกระทันหันไอ้เจ้าเรือนไทย
เลยจำใจต้องทิ้งกลางพอดีเจ้าเหนือธรณีมันอยู่

ต้องบอกนิดนึงว่ามันมาแทงกระทันหันนะ

แต่น้ำเงินวันนี้ออกอาวุธดูคมเลยนะคมด้วยนะ

เจอหมัดเห็นไหมเจอหมัดเห็นไหมอะไรจะเกิดขึ้น
แต่แดงนี่ประมาทไม่ได้นะครับ

แล้วก็ยิ่งชกนี่ดีวันดีคืนเลย
ต่อยมันแต่ละครั้งมันดีขึ้นตลอดนะ

เข้าท่าแล้วนะซ้ายกับขวาด้วย

นี่ขวารอเตะเหนือธรณีสามชัยไก่ย่าง

โอ้โห ลูกนี้ เหลี่ยมดีเหลี่ยมดีทุกอย่าง
บิดนิดเดียวครับถอนรากถอนโคนเลย
ขวา สะอื้น

ไอ้เจ้าเพชรบันดุง รุ่นน้องนะอย่างที่ผมบอกว่ารุ่นน้อง

กระดูกก็บอกว่ามันมาแทงกระทันหันใน
เดิมประกบเดิมพันกับไอ้เจ้าเรือนไทย
เจอแข้งซ้ายเหมือนกันภาวะภาวะอย่ายุบอย่าหมดอย่าเหี่ยวนะ
แต่ถ้าชกแบบนี้ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะว่ามาแทงกระทันหันเนี่ย

เออ เพชรประดุงเพชรสี่หมื่น

นี่แหม ผิดจังหวะนิดเดียวครับโดนสวนเลย
ยังยังต้นเกมยังอีกยาว
ยังต้องดูกันอีกยาวนี่เพิ่งปลายยกสอง
ลีลาเชิงมวยมันได้เปรียบนะ

แต่ถ้าแดงตื้อไปเรื่อยก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะ

เตะยอมเลยห้าเลยเตะสะอึกเลยนะครับหก
ภาพเลย กรรมการต้อง ยุติ เลย เอาหยุดเลย หยุดเลย โอ้เจ็บหนักเจ็บหนัก โอ้โหนี่เหนือธรณีไก่ย่าง
สามชัยไก่ย่างไว้กันเถอะ สามชัยวิเศษสุข

เลยสุดท้ายแล้วก็

โอ้โหเล่นเตะแล้วเถิดเทิงเลยวันนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับ